วานนี้ชาวกรุงเทพและปริมณฑลตกออกตกใจ
ไหนบอกว่าจะไม่ท่วมไหนบอกว่าจะไม่ซ้ำรอยปีห้าสี่

ปรากฏว่าช่วงสายสักประมาณสิบโมง
หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์แล้วได้คำตอบว่า
คือน้ำที่มาเนี่ยมันเกิดจากน้ำทะเลหนุน

ปัจจัยที่จะทำให้น้ำท่วมมีสามน้ำน้ำอะไรนะคะ
น้ำฝน น้ำฝนน้ำเหนือน้ำทะเลหนุน
น้ำปรากฏว่าน้ำเหนือไม่ใช่น้ำฝนไม่ใช่

ผู้ว่ากรุงเทพขอโทษน้ำหนุนล้นทะลักเตือนไม่ทัน
ประเด็นคือเตือนไม่ทันนะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน
เพราะเก็บข้าวเก็บของไม่ทันนะคะ
เมื่อวานนี้แถวพระรามสามก็ท่วม
บางรักเนี่ยใจกลางกรุงก็ท่วมนะคะ
มุดปราการนนทบุรีนี้ไม่รอด
เพราะริมสองฝั่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ

จุดแรกเลยนะคะที่วัดเขมาพิระตารามที่นนทบุรี
ไม่ถึงหนึ่งนาทีน้ำท่วมลูกเด็กเล็กแดงหนีตายกันจ้าละวันแบบนี้

เด็กเล่นอยู่ตรงนั้นคือริมตลิ่ง
ขยับออกไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นกระสอบทราย
คือก่อนหน้านี้นนทบุรีเราทราบกันดีว่าน้ำท่วม
แต่ระดับน้ำมันลดลงเรื่อย

ว่าจู่ๆไอ้ภาพแบบนี้มันจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ลืมต้องเอากลับมา ของสำคัญ เนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าเห็นไหมคะพระนู่น เอาไอ้หนูลืมอะไรนะลืมสเก็ตบอร์ดเหรอ ของสำคัญเว้ย ใช่
ไหลเข้ามาปะทะกับกระสอบทรายแรงมาก
แรงมากมากเลยนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสัก
ประมาณเก้าโมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะ
คือน้ำทะเลหนุนสูงกว่าสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
เกือบสามเมตรอะสูงนะคะมันล้นแนวกระสอบทรายเข้ามาแบบนี้ค่ะ
พระก็ต้องช่วยกันนะคะพยายามช่วยกันทำทุกวิถีทาง
เพื่อที่จะให้กระสอบทรายกลับไปเป็นสภาพดังเดิม
คือสามารถรับแรงกระแทกของน้ำได้นะคะ ต้องบอกว่า
โกลาหลค่ะโรงเรียนเอ่ยบ้านเรือนของประชาชนเอ่ย
น้ำท่วมกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนนะคะชาวบ้านบอกว่า
ใครจะเก็บของทันเก็บไม่ทันหรอกเพราะตอนที่น้ำมันทะลักเข้ามาเนี่ย
ไม่มีคนอยู่บ้านเขาออกไปทำงานกันหมด
ส่งผลอะไรข้าวของเครื่องใช้ต่างในบ้าน
เสียหายจำนวนมากเลยนะคะเสียหายค่ะ
น้ำขึ้นสูงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
บางบ้านเนี่ยโอ้พี่ดู

เป็นไปได้นี่เอวเลยนะคะ
พี่คนนี้บอกว่าคือครั้งก่อนที่ท่วม
ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้หนักขนาดนี้นะ

มันเป็นเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงแล้วทะลักเข้ามาแบบนี้

นั่นคือสามน้ำเจอกันนะอันนี้น้ำเดียว
โอ้โหหากกลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อน
นนทบุรีผ่านไปไปดูที่สมุทรประการกันหน่อย

เรือขนาดใหญ่มันไปชนพนังกั้นน้ำชั่วคราว
แล้วปรากฏว่าคือน้ำที่มันเอ่อล้นตลิ่งเนี่ย
จากน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยคือมันหนุนสูงอยู่แล้ว
แล้วปรากฏว่าเรือเนี่ยมันลักษณะคือไปชนเข้ากับแบรีเออร์ชั่วคราวอีก

แตกอะสิ แตกเลยแล้วเนี่ยค่ะ
ตรงนี้คืออะไรตรงข้ามกับโรงเรียนนายเรือที่สมุทรประการนะคะ
น้ำมันล้นถนนแบบนี้ค่ะ
ท่วมเข้ามาท่วมเข้ามาบริเวณลานจำหน่ายถุงแล้วก็ทรายนะคะ
ปรากฏว่าบนถนนเนี่ยน้ำท่วมเลยข้ามเกาะกลางมาด้วยนะคะ
ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
เพราะสิ่งที่มากับน้ำคืออะไร
สาย เศษหิน
ทำให้อะไรคะเกิดการอุดตันทางระบายน้ำ
ทีนี้ว่าระบายยากอยู่แล้วยากเข้าไปอีกค่ะ
ยากเข้าไปอีกเพราะเศษทรายเศษอิดเศษหินเนี่ยเห็นไหม
กิ่งไม้ต่างมันพัดมาด้วยนะคะ
จากจุดนี้แล้วที่ตลาดสดปากน้ำตลาดสดสำโรง
แล้วก็พระประแดงก็หนักเหมือนกันค่ะ
นี่เห็นไหม ตรงนี้ค่ะ

ตลาดสดพ่อค้าแม่ค้า ไหวตัวไม่ทันอะ
ไม่ทันจริงค่ะเก็บสินค้ากันไม่ทันนะคะ
จมน้ำหายเป็นเรื่องวุ่นวายเลยเมื่อวาน
แล้วบอกนึกว่าตลาดน้ำ
ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ค่ะโอ้โหล้นแบบนี้คือ
ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวนะคะโดยเฉพาะตรงนี้ใกล้กับรถ
ถ้ามันเข้า เข้าใจแต่ถ้ามันดูดอะไรไหลออกไปที่แม่น้ำเนี่ย ไฟฟ้า ด้วย
ใช่ ค่ะอ่าเส้นรถไฟสายเก่า อันตรายมาก
ซึ่งเป็นทางลัดเลี่ยงเมืองของหลายที่หลายเนี่ย
ตรงนี้ของหลายคนที่ชอบใช้เส้นทางนี้

แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมสักประมาณสิบโมงเนี่ย
ระดับน้ำก็เริ่มลดลงเข้าสู่ภาวะปกติ
สิ่งที่พอน้ำลดแล้วเกิดขึ้นคืออะไรคะ
ขยะ ขยะมันลอยมา แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ ครับ
ผลกระทบต่อเนื่องจากเหตุน้ำทะเลหนุนสูงเมื่อวานนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ตกใจกันใหญ่เลยชาวกรุงเทพนะ